ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการป้องกันก็คือการใส่หน้ากากอนามัย
กากอนามัยเหมือนที่คุณหมอใส่กันเนี่ยโอ้โหเรารู้อยู่แล้วว่ามันหายาก
แล้วก็ตอนนี้เป็นสินค้าควบคุมนะคะเพราะว่าเป็นสินค้าที่ยังมีความต้องการสูงในประเทศ
แล้วก็ขาดแคลนด้วยห้ามกักตุลห้ามขายเกินราคา
คุณผู้ชมหลายคนถามถึงว่าแล้วจากการตรวจสอบกักตุนหน้ากากอนามัยกันเนี่ย
คืบหน้าไปถึงไหนเพราะว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เสียบอยที่ออกมาสดผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าใครอยากจะซื้อหน้ากากอนามัยเนี่ยติดต่อมาเลยนะเขามีอยู่สองร้อยล้านชิ้น
ของรัฐมนตรีช่วยเกษตรร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าซึ่งเขาก็ปฏิเสธไปหมดแล้ว ค่ะ
เขาขยายผลก็ตรงที่ว่าเสียบอยเนี่ยมีการโพสต์ภาพแล้วก็เป็นโกดังแห่งหนึ่ง

โอ้โหโกดังนี้เขาก็ตรวจสอบว่าเป็นของใคร
โกดังนี้เป็นของนายพันยศอัคระอมรพงศ์อดีตประธานยุทธศาสตร์พักพระดอนภาพ

แล้วก่อนหน้านี้ตำรวจออกหมายเรียกให้นายพันยศ ไปพบกับเจ้าหน้าที่ปอท เขาก็ไป
ไปตั้งแต่สิบสองมีนาคมไปตามหมายเรียกสอบปากคำตั้งสี่ชั่วโมงกว่า
ผมไม่ได้มีการกักตุลอะไรทั้งนั้น
โกดังที่เห็นที่เสียบอยถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเป็นที่อยู่ของผมเอง
ก็ปล่อยตัวไปก่อนนะคะปล่อยตัวไปก่อน
แต่เจ้าหน้าที่ปอทเขาก็รวบรวมหลักฐานเพิ่ม
แล้วเขาก็ไปจับนายอานนท์วัดวรเมธชยางกูล
เป็นอดีตผู้สมัครสอสอพักพระราดรภาพตั้งแต่เมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคม
เพราะว่าไปเชื่อมโยงกับเสียบอยนี่แหละ แล้วนายอานนท์วัดก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
กับเจ้าหน้าที่ปอท ขยายผลต่อนำมาซึ่งการจับกลุ่มนายพันยศค่ะ
เพราะวันนี้เจ้าหน้าที่ไปจับนายพันยศแล้วนะคะ
พลตำรวจรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พระราดรภาพ
ฐานความผิดก็คือจงใจทำให้ราคาต่ำเกินสมควรหรือสูงเกินสมควร
หรือทำให้เกิดความปั่นป่วนซึ่งราคาของสินค้า
สินค้าที่ว่านี้ก็คือหน้ากากอนามัย

พรบว่าด้วยสินค้าและบริการปี สองพันห้า

ไม่แจ้งปริมาณสถานที่เก็บ

วนการผลิตวิธีการจำหน่ายสินค้าหรือบริการควบคุมต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
อันนี้เป็นความผิดตามมาตรายี่สิบ

พรบว่าด้วยสินค้าและบริการปี สองพันห้า

แต่อันนี้เป็นข้อหาที่นำมาซึ่งการออกหมายจับ
นายพันยศตอนไปจับเนี่ยค่ะ

ตรวจค้นตรวจค้นหมดเลยทั้งคอนโดทั้งรถนะคะตรวจค้นสองจุดนะคะ
ปรากฏว่าไปเจอ
หน้ากากอนามัย สองพัน ชิ้น
ในรถของนายพันยศ
นายพันยศยอมรับ
ว่าเป็นหน้ากากอนามัยของตัวเอง

เป็นหน้ากากอนามัยที่เตรียมจะนำไปให้เจ้าหน้าที่

ปฏิบัติหน้าที่อยู่อ้างว่าจะนำไปบริจาคให้

เพราะการไปจับกลุ่มนายพันยศเนี่ย
มันก็เป็นการเชื่อมโยงมาจากเสียบอย
เชื่อมโยงมาจากนายอานนท์วัดก่อนหน้านี้
จนเจ้าหน้าที่ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็ไปจับได้ในวันนี้
ทีนี้ค่ะทางนายพันยศบอกว่า

ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎหมายออกมา
หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม

เดี๋ยวรอการแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับคดีนี้
ควบคุมตัวในพันยศล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
นี่เป็นคลิปที่ในบอยเคยโพสต์ตอนนั้น
แล้วก็บอกว่าเป็นโกดังของทางนายพันยศเขา
พลตรีต่อศักดิ์บอกว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา ใช่
ที่จะให้การหรือว่าจะชี้แจงอะไรยังไงตอนนี้ก็ได้
ที่เหลือก็ไปว่ากันต่อตามขั้นตอนกันต่อไป